คุณผู้ชมคะไปดูเหตุระทึกกลางทะเลกันหน่อยนะคะ
มีการไล่จับเรือประมงกันแล้วสุดท้ายเนี่ย
เจ้าหน้าที่ประมงชนบุรีไปแจ้งความจับเรือประมงพื้นบ้านผิดกฎหมาย
ที่ไปขับเรือพุ่งชนจนทำให้มีคนเจ็บนะคะมีการถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานด้วย
แล้วมีการแจ้งข้อหาหนักกับชาวประมงพื้นบ้านในข้อหาพยายามฆ่า

นี่ไม่ได้ถ่ายหนังเป็นเรื่องจริงนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เพจข่าวเมืองชนระบุเรื่องราวบอกว่าเหตุ
เกิดเหตุระทึกประมงผิดกฎหมายไล่พุ่งชนเรือรั่ว
นักท่องเที่ยวบาดเจ็บสามรายต้องถอยร่นรอกำลังเสริมกลับไป
เจอล้อมบิดประทะรอบสอง ในคลิปจะเห็นเรือไล่ล่ากันเหมือนภาพยนตร์เลยค่ะ
โดยอีกฝ่ายถืออาวุธปืนด้วยมีเรือพุ่งชนกันมีคนเจ็บ
มีการแจ้งความดำเนินคดีกันที่สภ.เมืองชลบุรีทีมข่าวสอบถาม
กับการสพเมืองชลบุรีบอกว่ามีการแจ้งความร้องทุกข์
จากเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและปราบปรามการประมงทางทะเลอ่างศิรา
ว่าถูกเรือชาวประมงพื้นบ้านพุ่งชนจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีเรือเสียหายด้วย
ทีนี้มีการรวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับในข้อหาพยายามฆ่า
ทำให้เสียทรัพย์และมีความผิดพรบประมง
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านประมงพื้นบ้านหมู่หกในตำบลคลองตำรุอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ไปพบชาวบ้านกว่าห้าสิบคนค่ะที่ส่งคลิปที่เรือโดนชนเสียหายเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่ามีอาชีพทำประมงมาตั้งนานแล้ว
หมู่บ้านนี้มีกันสี่ร้อยคนถ้าไม่ได้ทำประมงแล้วจะทำอะไร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีคนเจ็บด้วยเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวคงจะมีการพูดคุยเจรจากลายเกลี่ยกันอีกครั้งระหว่างเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านนะคะ
ว่าสุดท้ายจะหาทางลงกับเรื่องนี้ได้ยังไง
คือเข้าใจเป็นอาชีพแต่ว่าก็อย่าทำผิดกฎหมายแล้วกัน